หลังนี้ฮะหมอปลาภารกิจต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน้าที่ก็คือปราบผีต้นโพ
เดิมทีเนี่ยผีต้นโพเหมือนฆ่าชีวิตคุณย่าคุณยายของบ้านหลังนี้ไปแล้ว
รอบนี้มาสิงคุณแม่ คุณลูกเนี่ยก็เลยมีการร้องขอหมอปลา

ว่าเหตุการณ์นี้อาจจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นหมอปลาพูดเป็นลาง
แต่หมอปลาเหมือนว่าสัมผัสได้ว่าไอ้เนี่ยวิญญาณที่เนี่ยที่ต้นโพอาฆาตเนี่ยมันร้อนแรงจริงๆ

พอเอามือไปแตะคนที่โดนผีเข้าแตะไม่ถึงหกสิบวินาที

คือตายคามือของหมอปลาผีแรงมากๆครับ
ใจได้นะ ไม่ปอหรอ นี่มันหกโมงพอดี ทำใจได้นะ คือเห็นไหมว่าทำไม ค่ะ ค่ะ
ใส่ชุดขาว เสื้อขาวใช่ไหม แต่น้อยเคสที่จะใส่เสื้อดำ ใช่

เหมือนหมอปลาจะรู้ว่าที่อยู่ที่ร่างนี้
ไม่ใช่คุณป้าสำเนียงหรอกแต่เป็นผี
ห้าสิบห้า ปีนะฮะ แล้วคุณป้าเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่
ตาเหลือกตัวสั่นทุกเย็น
ทุกหกโมงเย็นจะเป็นอย่างนี้ทุกวัน
พยายามไปหาหมอหาหมอดูหาวัตถุมงคลทุกสิ่ง
สุดท้ายก็เลยวอนขอหมอปลาหมอปลาแบบช่วงส่งท้ายปีเก่า

แต่หมอปลาดูภาพจากวีดีโอคอร์
ดูภาพจากคลิปนี้หมอปลาสัมผัสได้ทันที

ผีต้นโพดูแล้วจะมีความอาฆาตรุนแรงเหลือเกินจริง
พอหมอปลามาถึงบอกลูกหลานเมื่อสักครู่นี้ได้ยินนะ
หมอปลามาถึงก็บอกลูกหลานทำใจไว้ล่วงหน้าเลย
และก่อนที่หมอปลาจะมาถึงบ้านหลังนี้หมอปลาพูดก่อนหน้านั้นแล้ว
ว่างานนี้อาจจะมีความสูญเสียเกิดขึ้น
พอมาถึงหมอปลาก็พูดฮะแล้วเอามือแตะไปที่หน้าผากของป้าสำเนียง
พอแตะปุ๊บเอามือออกปั๊บ ลูกหลานก็มาสัมผัสฮะ
มาสัมผัสคุณแม่มาสัมผัสคุณป้าบอกว่าไม่หายใจแล้ว
ร่างออกวิญญาณออกไปจากร่างครั้งนี้แล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง
เป็นไงแล้วหมอปลาบอกอย่างต้องยอมรับเข้าใจความจริงนะ
ว่าเหตุการณ์นี้มันร้ายแรงมันอาฆาตมาก
หมอปลาบอกต้นต่อต้นเหตุคืออะไรต้นโพผีสิงฮะ
ต้นโพที่อยู่ด้านหน้าต้นโพที่ถูกตัดแล้วครับ
เป็นต้นโพผีสิงดังนั้นหมอปลาเลยต้องจัดการที่ต้นต่อด้วย
คราวนี้หมอปลาก็มาที่ต้นโพภาพออกไปข้างนอก
หมอปลามาที่ต้นโพและทำพิธีก่อนทำพิธีให้ถูกต้อง
ทำพิธีซื้อต้นโพเอ๊ะทำไมหมอปลามารอบนี้ใส่เสื้อดำอะ
เป็นรูปแบบใหม่เหรอปกติเราจะเห็นหมอปลาใส่เสื้อ ขาวนะ เฮ้ย ใส่เสื้อขาว
เปิดศักราชใหม่เปลี่ยนลุค นะฮะเป็นหมอปลาเป็นชุดดำแทน
ปกติเราจะเห็นชุดขาวรอบนี้มาชุดดำ
คือเข้าใจว่ามันจะมีความร้อนแรงเกิดขึ้น

หมอปลาก็เลยมาทำพิธีซื้อต้นโพบอกเสียเปีย
ทำจัดการหน่อยเสียเปียเอาเงินร้อยแปดบาท
แปลว่าอะไรอะเหมือนซื้อที่เหรอหนึ่งร้อยแปดบาทเหมือนเปิดประตูสวรรค์ยมโลกอะ
อาการแบบนี้เสียเปียเอาเงิน๑๐๘บาทโปรยเข้าไป
พอโปรยเข้าไปก่อนที่จะจัดการกับต้นโพ
หันแงะไปแงะไปหาอะไรหันไปดูสารพระภูมิ
หันไปดูสารภูมิหมอปลาบอกอืมใช่ใช่ด้วยเหรอ
ใช่ไงสารพระภูมิที่บอกว่าควรจะอยู่ในสารภูมิเปล่า
เขาอยู่ที่ต้นโพดังนั้นสารภูมินี้มันมีอาถรรพ์
หมอปลาเลยจัดการทำลายสารพระภูมินี้ก่อนเลยฮะ
ก่อนจะไปที่ต้นโพหมอปลาจัดการตรงจุดที่เป็นศาลพระภูมิตรงนี้ก่อน
ทำไงอะเอามงเอาไม้ฟาดพังเสียหายหมดเลยฮะ ค่ะ
ปล่อยวิญญาณทูบสิบหกดอกเทียนสองเล่มฮะ
และจัดการดำเนินการโยงสายสิญจน์จากตรงคุณป้าสำเนียงโยงออกมาด้านนอกพิธี
เพื่อให้มีการสวดเหมือนมีการไล่ไล่สิ่งอัปมงคลชั่วร้ายจากตรงจุดนี้
ให้พ้นไปจากร่างของป้าสำเนียงแม้จะหมดลมหายใจไปแล้วนะ
แต่ต้องทำพิธีการนี้แล้วก็ทำพิธีสำเร็จฮะ
ทำพิธีก็คือดำเนินการเผาต้นโพผีสิงเรียบร้อยแล้วฮะ
ต้นโพออกไปแล้วหมอปลาบอกอย่างนี้เหรอ?
ใช่ผีต้นโพออกไปแล้วหมอปลาทำพิธีเสร็จก็เลยเอาน้ำมนต์
เอาเข้าตอกดอกไม้จากการทำพิธีและเอามาจากจังหวัดเพชรชบุรี
เอามาจากบ้านหมอปลาเลยเอามาฝากให้กับลูกสาวของป้าสำเนียงด้วย
เพื่อให้มีการประพรมพื้นที่ทั่วทั้งบริเวณบ้าน
หมอปลายืนยันว่าหลังจากนี้บ้านหลังนี้จะไม่มีสิ่งชั่วร้าย
หรือพูดผีปีศาจใดอีกแล้วและจะไม่มีใครตาย
จากเหตุการณ์ครั้งนี้อีกต่อไปแต่ฆ่าไปแล้วสองชีวิตก็คือ
คุณยายกับคุณแม่เดี๋ยวฟังจากหมอปลาครับ

หมอปลาอย่างเคสนี้คือหมอปลาตั้งแต่ดูคลิปหมอปลารู้
ตั้งแต่แรกเลยว่ามันไม่ใช่เขาแน่นอน
มันไม่ใช่เขาและที่สำคัญเราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว
เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการให้เขาทรมานต่อไป
ถามว่าวันนี้ถ้าเรายังไม่มาเนี่ยเขาอาจจะทรมานอีกกี่วันเราก็ไม่รู้
หมอปลาแล้วจากเนี้ยวิญญาณวิญญาณที่อยู่ที่ต้นโพเนี่ย

ไม่ผมขอแล้วไงว่ามันเป็นของผมผมก็มีหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติดี
เพื่ออุทิศบุญตรงนี้ให้กับเหล่าสัมภเวษีตรงนี้
เพื่อไม่ให้เขาเล่ร่อนหรือว่ามาจองเวรจองกรรมกับครอบครัวนี้

ผีต้นโพที่เผาไปคือใครหมอปลาก็ตอบไม่ได้
แต่ก็มั่นใจว่าผีต้นโพเนี่ยคือต้นต่อของทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้
ไม่ว่าจะเป็นคุณยายไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สำเนียงนะฮะ
แต่หลังจากนี้พอคุณแม่สำเนียงเนี่ย ตายไปแล้ว
แต่จริงเนี่ยเข้าใจว่าเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว
และสิ่งที่อยู่เนี่ยคือสัมภเวษีที่มาสิงร่างป้าสำเนียง
จากนี้ไปพอมีการเผาต้นโพทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว
ก็จะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอีกแล้วฮะ
แต่มีคนบอกว่าตอนแรกหมอปลาตกใจเหมือนกันนะ
หมอปลาหน้าเสียเลยคือพอเอามือวางปุ๊บแล้วเอามือออกเนี่ย
ไปเลยคุณป้าไปเลยคุณป้าไปเลย
แต่หมอปลาเข้าใจว่านี่คือเหตุการณ์ร้ายคือผีต้นโพนั่นเองฮะ